หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก พร้อมกับตำรวจภูธรแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ส่วนที่กำลังจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดในหมู่บ้านพะตะบอคลีนะคะ
ได้ทั้งผู้ต้องหาแล้วก็ของกลางหลายรายการ
นายเปรทูระวีโชธพราดรวัย ห้าสิบเจ็ด ปี
ถูกทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก
ส่วนที่กำลังร่วมกับตำรวจภูทรแม่ลาน้อย
ชุดปฏิบัติการกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสาม
วางแผนเข้าจับกลุ่มตัวได้ที่กลางป่าในหมู่บ้านพะตะบอคลี
หมู่ที่ สาม ตำบลแม่ลาน้อย อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน
โดยจับได้พร้อมของกลางเป็นยาบ้าจำนวน สี่ร้อยห้าสิบห้า เมตร
ฝิ่นดิบสามห่อน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดกรัมอุปกรณ์การเสพหนึ่งชุด
ปืนสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกปืนแก๊ปหนึ่งกระบอกและรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งค่ะว่า
เกิดการระบาดของยาเสพติดในกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใช้แรงงาน
ได้สืบสวนหาข่าวและออกติดตามจนจับตัวได้

บอกว่าเป็นผู้จำหน่ายยาเสพติดในหมู่บ้านพร้อมกับผู้ที่หลบหนีไปได้
โดยจะรับยาเสพติดมาจากเครือข่ายทางภาคเหนือ
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดเชียงใหม่
จากนั้นก็จะนำมาขายให้กับวัยรุ่นและผู้ใช้แรงงานในหมู่บ้าน

เจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจยึดของกลางและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ